ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี
ของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับแม่เป็นผู้ให้ชีวิตแก่ลูก
สำหรับหลายครอบครัวแม่ให้ชีวิตตอนลูกเกิดเพียงแค่ครั้งเดียว
แต่สำหรับครอบครัวนี้แม่ทำให้ลูกชายของเธอได้เกิดใหม่เป็นครั้งที่สอง
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
บ้านหลังนี้อยู่กันสี่คน มีตัวฉัน มีลูกชาย แล้วก็มีพ่อ แล้วก็มีน้องพอใจ
ฉันชื่อสิริวัลชลาชัยจ้ะ

อายุห้าสิบหกปีค่ะ
ตอนนี้ฉันทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
ทำงานกับสวนลำไยฉีดยาลำไยจ้ะ
รายได้วันละสามร้อยบาทค่ะ
แต่ก่อนนี้แม่ไม่ได้ทำอะไรเลี้ยงหลานอยู่บ้าน
มีลูกชายเป็นเสาหลักของบ้าน
วิ่งรถลำไยส่งลำไยลงทับไซ
วันนั้นเขาได้ไปลงลำไยเสร็จ
เขาก็จะวิ่งเอาตะก้าเปล่ากลับมา
วันนั้นน้องเขามาขอขับ

ออกมาจากลง ได้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเลยครับ
ระหว่างทางผมนอนหลับมา

เลือดข้างในสมอง ตับฉีก ปอดช้ำ
แมนต้องเข้าผ่าตัดสมองสองครั้ง
ใช้เวลารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหกเดือน
หลังจากนั้นก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านแมนไม่รู้สึกตัวเลย
แม่ก็ภาวนาว่าเขาจะติดเตียงยังไงก็ช่าง
ขอให้เขารอดแม่เลี้ยงเขาได้
ถึงจะเป็นคนที่ไม่รู้สึกให้นอนกินให้อยู่สายยางแม่ก็เลี้ยงเขาได้
พอสักเดือนนึงเขาจะเริ่มลืมตามองคนนั้นมองคนนี้
หลังจากที่ผมลืมตาขึ้นมา ผมก็จำอะไรไม่ได้เลยครับ
ผมงงมากเลยครับว่าผมเป็นไร

ขยับแขนขยับขาหรือขยับตัวผมไม่ได้เลย

ผมเห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งครับ
แล้วอุ้มเด็กน้อยไว้คนหนึ่ง

ทำไมผมถึงได้มานอนอยู่ที่นี่ครับ

เขามาดูแลผมอย่างดีมากเลยครับ

แม่ผมเขาจะนวดประคบ

แม่จะเอาต้มน้ำอุ่นใส่กระมัง

ครับ

ทำไมแม่ผมต้องมาทำงาน
ทำไมเราถึงทำงานเลี้ยงดูแม่เราไม่ได้
เดินทุกวันเดี๋ยวเราก็ดีขึ้นเดี๋ยวเราก็หาย
อายุเรายังน้อยอยู่ช่วยเหลือตัวเองให้ได้
หนูอยากให้พ่อหายป่วยค่ะ
หนูอยากให้พ่อกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม

หัดเดินอยู่ประมาณสักครึ่งปีอะค่ะ

เขาก็เลยมาช่วยแม่ล้างจาน

มันก็เลยต้องออกจากงาน

ผมคิดว่าแม่ผมเหนื่อยมาก
ก็เพราะว่าต้องดูแลตา

หลังจากออกจากงานทำกับข้าว
แม่ก็ไปรับจ้างแต่งกิ่งลำไย
แมนก็ไปช่วยแม่เก็บกิ่งลำไย
รายได้เราก็เลยไม่ค่อยดี
แย่จนเพื่อนบ้านเอาข้าวมาให้

ตั้งแต่แมนป่วยลำบากมากเลยแหละ

เพราะว่าต้องดูตาต้องดูแมนด้วย
แล้วกินหลายปากหลายท้องอย่างนี้ก็จะไม่พอ

บีก็เลยเข้ามาช่วยเหลือเรื่องข้าว
เงินบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะที่ช่วยได้

เขาก็ไม่มีเงินจ้างลูกน้อง
การกินการอยู่ก็ลำบาก
ถามว่ามีงานตรงไหนเราก็อยากทำ

เพื่อพ่อติดเตียงและเพื่อลูกของเรา

ผมคิดว่าโอกาสที่ผมจะทำมาหากินเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้
ผมว่าครอบครัวผมจะดีขึ้นกว่านี้ครับ

แม่อยากตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยว
เพื่อได้อยู่บ้านได้ดูแลพ่อ

อย่างนี้เราก็ดีใจแล้ว
พี่วิสวัสดีครับพอใจสวัสดีค่ะลูก สวัสดีสิคะ ยกมือด้วยสิคะ พี่เอยา สวัสดีค่ะ นาง
ก็คุณแม่ แมนเป็นลูก
คุณตานี่ก็คือพี่วิพี่วินี่คือเพื่อนบ้าน

แม่วันวันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยขอย้อนไปหน่อยนะฮะ

วันนั้นแม่รู้ได้ไงว่าลูกชายเกิดอุบัติเหตุครับ
กู้ภัยโทรไปหาค่ะบอกว่าแมนเกิดอุบัติเหตุ
ให้รีบไปด่วนแม่ก็เลยตามเขาไปค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลภาพที่เห็นคืออะไรครับแม่ภาพแรก
หมอเขาจะบอกว่าเลือดข้างในสมองตับฉีก ปอดช้ำ
ต้องรีบเข้าห้องไอซียูผ่าตัดด่วน
แต่วันนั้นเนี่ยด้วยปฏิหารลูกชายฟื้นแล้วก็รอด

อยู่โรงพยาบาลอยู่ห้องไอซียูที่เขาไม่รู้สึกตัวยี่สิบสองวัน
ลืมตาขึ้นมาผม ผมงง

แล้วแล้วผู้หญิงคนนี้คือใคร
แล้วแล้วทำไมทำไมเขาต้องอุ้มลูกเขามา

แม่ลูกฟื้นลืมตาน่ะดีใจอยู่หรอก
แต่พอเขาลืมว่าเราคือใคร

แม่ก็ถามเขาว่าแม่จำแม่ไม่ได้เหรอ

แม่ก็เลย พูดให้เขาฟังว่า
หนูเคยเรียนซับตรีนะ

แม่จะบอกเขาคนที่เป็นเพื่อนเขามาหาเขา

ใช่พยายามทวนทุกวันค่ะ

เป็นปีค่ะเพราะเขาติดเตียงเป็นปี

นึ่งนึ่งแล้วประคบทีละหน่อย

มีเอาน้ำองค์น้ำอุ่นมาแช่เท้ามาแช่เท้าให้
เห็นบอกว่าเนี่ยค่อยขยับเตียงขึ้นปรับขึ้นทีละนิดละนิดละ

ตอนที่แมนเขาหัดเดินเนี่ย

บอกว่าแมนล้มแค่นี้ไม่เจ็บหรอกลูก

เพื่อวันข้างหน้าเดี๋ยวหนูก็เดินได้

ต่อไปข้างหน้าเดี๋ยวหนูก็ดีขึ้นลูก
จะบอกกับอย่างนี้เขาให้เขาสู้
แล้วเขาก็พยายามเดินทุกวัน
แล้วพอเห็นเขาเดินได้ครั้งแรกแม่รู้สึกยังไง

ดีใจมากเห็นเขาเดินครั้งแรกแม่ดีใจมาก
หนูล่ะที่เดินได้ครั้งแรกเลย
พอก้าวขาออกเดินได้แล้วแมนมีกำลังใจอีกไหม

ผมนี่ต้องเดินให้ได้

ผมนี่ต้องกลับมาเป็นเสาหลักอีก

ครับ พอใจตบมือให้พ่

ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมหยุด

ผมไปช่วยแม่ผมแต่กิ่งลำไยครับ
เก็บใบลำไยเก็บกิ่งลำไยนี่แหละครับ

แม่ทำกับข้าวเขาได้ไปล้างจาน
พอเขาไปล้างจานเขาก็ให้เขาก็มีรายได้แม่ก็มีรายได้

วิกฤตครั้งที่หนึ่งของแม่นี่ก็คือที่ลูกป่วย

พอวิกฤตที่สองตอนนี้ตามาป่วย

วิกฤตที่สองเนี่ยตามมาป่วยรายได้ก็ลดน้อยถอยลง

ส่วนวิกฤตที่สามที่เข้ามาในครอบครัวของเราเลยนั่นก็คือ

แล้วมันทำให้ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างแม่แม่วัน
ครอบครัวเราก็รายได้ก็ลดลงแล้วก็ไม่มีรายได้มีวิมาช่วยเหลือค่ะ
เขาก็เอาข้าวมาให้กับข้าวมาให้ค่ะ
ช่วงที่โควิดคือร้านวิเปิดร้านกับข้าวไม่ได้

เราก็ต้องให้ซื้อใส่กล่องกลับบ้านอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีใครเข้าร้านรายได้ก็จะไม่มี
เพราะฉะนั้นก็จ้างลูกน้องลูกน้อง ไม่ได้ ใช่จ้างลูกน้องไม่ได้แล้ว
แสดงว่าเมื่อก่อนนี้พี่วิก็ยังพอยื่นงานให้กับสองคนนี้ได้
ใช่ค่ะยื่นงานคือตัดแต่งกิ่งลำไยฉีดยาลำไยเพราะบ้านวิทำสวน

ก็เลยเวลาที่มันจะมีตัดกิ่งลำไยก็จะเรียกไปช่วยกันอย่างนี้
ใช่ค่ะเรียกไปช่วยคือแบบให้เขามีงานทำ

แมนเนี่ยตอนนี้การพูดการจาก็จะติดติดขัด

เมื่อก่อนจะเป็นคนคล่องมากเลย

ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ก็จะมีอาการติดอ่างบ้างนะ
แต่มหัศจรรย์ใจมากครับคุณผู้ชม
เพราะว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่บอกว่าแมนเนี่ยพูดติดอ่าง
แต่เวลาร้องเพลงขึ้นมาทีไรร้องได้คล่องปลือจริงไหม

สักหน่อยดิสักหน่อยดิเพลงอะไรได้บ้าง
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าราก่อน
สวยสากรคนดีของอ้าย
แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด
ลองปองดูจะข้าว

สวยสากรอย่าด้วนอย่าฟ้า
บ่ต้องปากันฮักกัน
คือเก่าให้เป็นคือเก่า

กับคำสา ลา

ถ้าพูดแล้วติดอย่างนี้นะพูดไม่คล่อง
ร้องเป็นเพลงคุยกันดีกว่าไหม

เราจะพยายามถามข่าวไปนะ จ้ะ ว่าวันนี้เดือนนี้
แนนมีอาการแบบนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวอีกสักสองเดือน

หวังว่าหนูจะแข็งแรงและเป็นเสาหลักของบ้านได้
วันครับจริงวิกฤตในบ้านเราช่วงนี้คืออะไร?
ทำไมแม่ต้องมาเกมต่อชีวิตครับ
อยากแม่อยากหาทุนไปค้าขาย
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้านตาก็ป่วย
ได้ดูแลหลานอย่างนี้ให้แมนเขาออกทำงานรับจ้าง
แม่ก็จะได้ดูแลตา ดูแลหลาน
เราไม่มีทุนเราก็ ขอมารายการนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับปฏิหารที่เกิดจากความรักของแม่วัน
ได้สร้างชีวิตใหม่ให้แมนอีกครั้ง
และวันนี้ครับครอบครัวของแม่วัน
จะจับมือกันมาสร้างปฏิหารอีกครั้ง

เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ร่วมกันเป็นกำลังใจในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

จำนวนสิบชามภายในเวลาสามนาทีครับ

ไปไปไปละครั้ง